ตอนนี้บล็อกเชนก็ยังมีข้อจำกัดอยู่
ถ้าเป็นระบบการเงินรูปแบบเดิม

เพราะว่าที่มีอยู่เนี่ยก็ใช้ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว
ซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันในแง่มุมของ
การเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลให้กับประเทศนะคะ
ถ้าเกิดหลายคนยังจำกันได้ก่อนหน้านี้เรามีแอปเป่าตัง

เราก็ผ่านจุดของการที่มีแพลตฟอร์มระดับชาติแบบนั้นกันมาแล้วนะคะ
วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกับคุณสมคิดจิรานันตรัตน์นะคะ
ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแอปเป๋าตัง
เพื่อจะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจสิ่งที่เรียกว่า
คำว่าโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศกันมากขึ้นนะคะ
ว่าประชาชนอย่างเราๆเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรกับเรื่องนี้

สวัสดีค่ะพี่สมคิด

ค่ะ วันนี้นะคะก็เราก็มาคุยกับพี่สมคิดก็คือ
เราอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกว่าเรายังอยู่กันในเรื่องของเงินดิจิทัล
วันนี้เราก็เลยชวนพี่สมคิดเนี่ยมาพูดคุยในฐานะของคนที่ทำแพลตฟอร์มระดับชาติแบบนี้มาก่อน
ถามพี่สมคิดก่อนเลยค่ะว่าในฐานะที่พี่สมคิดเองเนี่ย
เป็นคนที่ทำแพลตฟอร์มระดับชาติมาก่อนอย่างแอปเป๋าตังที่เราใช้กันก่อนหน้านี้เนาะ
อยากให้พี่สมคิดแชร์ถึงความท้าทาย แล้วก็จุดที่จำเป็นต้องคำนึงถึง
ถ้าเกิดว่าประเทศเราเนี่ยจะมีแพลตฟอร์มระดับชาติแบบนี้เกิดขึ้นใหม่อีกครั้งค่ะ
ครับ คือถ้าถามถึงเป๋าตังเนี่ยซึ่งเกิดเมื่อเอ่อเป็นโครงการจริงๆเนี่ย
ก็คือปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือ ก่อนที่จะถึงช่วงโควิดพอดีนะครับ ค่ะ
ตอนนั้นก็มีโครงการชิมชอบใช้ เป๋าตังเริ่มต้นก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำให้มันใหญ่โตอะไร อืม
ก็คือทำเพื่อให้มันสนับสนุนโครงการของรัฐนะครับ
แต่การเติบโตของเป๋าตังเนี่ยมันก็เติบโตเรื่อยๆ ตามโครงการที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็มันก็จะมีวิวัฒนาการในเป๋าตังเองว่าเป๋าตังก็มีบริการอื่นๆนอกเหนือจากโครงการของรัฐเนี่ยไปเรื่อยๆ
ทีนี้ในระหว่างที่พัฒนาเนี่ยสิ่งที่ ได้ปรับปรุงแล้วก็ได้แก้ไข เป็นเรื่องใหญ่สุดเนี่ย
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่เราได้ปรับปรุงแล้วก็เรียนรู้ในตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา
เพราะทุกครั้งที่จำนวนคนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยจาก สิบ ล้านคนเป็น สิบห้า ล้านคน ยี่สิบ ล้านคน จนถึง สี่สิบ ล้านคนเนี่ย
สำหรับทีมสำหรับ พวกเราแล้วก็คิดว่าในอนาคตก็สำหรับประเทศไทยด้วย เพราะว่า จากเดิมเนี่ยที่เป๋าตังมันก็เป็นแอปธรรมดา ค่ะ
จะเห็นได้ว่าในตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเป๋าตังก็ เติบโตนะครับจากเดิมที่ก็รองรับ โครงการอยู่ไม่กี่โครงการเดี๋ยวนี้ก็มีบริการมากขึ้น
และตอนนี้เป๋าตังเองก็มีแนวคิดที่จะทำเป็นเป๋าตังแบบระบบเปิด
แปลว่า เอ่อเดิมเนี่ยมันก็เป็นล้านหนึ่งล้านเนาะแล้วก็เป็น ล้านสองล้านอยู่ติดติดกันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ตอนนี้ มีความคิดว่าจะทำเป๋าตังให้เป็นห้าง ให้เป็นห้าง ขนาดใหญ่อืม อ๋อ
ที่รองรับบริการแล้วก็ หน้าร้าน หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ซึ่งผมคิดว่านี้น่าจะเป็นประโยชน์กับ คนตัวเล็กค่ะ
เพราะว่าคนตัวเล็กๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาสร้างร้านของตัวเอง
ก็คือสามารถไปเปิดร้านในห้างได้ซึ่งมันมีคนจำนวนมากอยู่แล้ว
ซึ่งตรงนี้ผม คิดว่ามันก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนตัวเล็กให้สตาร์ทอัพนะครับสามารถที่จะเติบโตอ๋อ
แล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคเนี่ย ได้เร็วและในจำนวนที่มากขึ้น
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า มันก็ จะขับเคลื่อนไปสู่ อนาคตที่เรียกว่าเศรษฐกิจดิจิทัลด้วย
คือหลายๆครั้งเนี่ยเราพูดถึงคำว่าเศรษฐกิจดิจิทัลใช่ไหมค่ะ
แต่ ว่า ไม่มีใครอธิบายชัดๆเลยว่า เอ๊ะ คุณ พูดถึงเศรษฐกิจดิจิทัลมันแปลว่าอะไร ใช่ ค่ะ ว่ามัน คืออะไร
มันหมายถึง อะไรและคุณต้องการอะไร ค่ะ
ซึ่ง เอ่อผมเองก็ไม่ได้มีนิยามที่มันเป็นเชิงวิชาการนะ ใช่
แต่มันเป็นนิยามที่ผมก็คิดว่ามันน่าจะใช้ได้
ก็คือ เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ อืม
แล้วทำให้รอบของเศรษฐกิจเนี่ยมันหมุนเร็วขึ้น
การที่โลกของเศรษฐกิจมันหมุนเร็วขึ้น
แปลว่าเราต้องแปลงวิธีการทางกายภาพให้เป็นวิธีการทางดิจิทัลค่ะ
ก็คือไม่จำเป็นต้องเอ่อเป็นรูปแบบกายภาพ
ทีนี้ถ้า ถามว่าแล้วเราจะลดรูปแบบที่เป็นกายภาพได้ยังไง ค่ะ

อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของ Digital ไอ ดี
ค่ะ อันที่สองก็คือเรื่องของ digital money
อันที่สามก็คือเรื่องของ Digital Paper
อันที่สี่ก็คือเรื่องของ Digital Asset
จะสังเกตว่าถ้าเราสามารถที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับทั้งสี่เรื่องนี้ได้
มันก็จะทำให้โอกาสที่เราจะทำเอ่อลด ธุรกรรมที่ต้องอาศัยกายภาพเนี่ยน้อยลงน้อยลง
ธุรกรรมมันก็จะเสร็จเร็วขึ้น
หลายๆ อย่างมันก็จะเสร็จโดยทันทีด้วยซ้ำโดยที่ไม่ ต้องรออืมอืม
งั้นพอธุรกรรมเสร็จเร็วขึ้นเอ่อเศรษฐกิจมันก็จะไปได้เร็วขึ้น
แปลว่าถ้าร้านค้าขายของก็สามารถขายได้ในจำนวนที่มากขึ้นและเร็วขึ้น
รอบ ของการขายของก็จะเร็วขึ้น ค่ะ
หรือว่า ธุรกรรมต่างๆที่เราทำกับภาครัฐภาคเอกชนอ๋อ
ธุรกรรมเหล่านั้นก็จะเร็วขึ้นค่ะ
สมมติว่าเป็นธุรกรรมที่ต้องใช้กระดาษต้องใช้เอกสาร
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็สามารถที่จะทำได้เร็วขึ้น
ได้ ค่อนข้างดีนะครับ เป็นระดับ เอ่อระดับสูงของโลกเลย ใช่ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยระบบการเงินที่เราใช้อยู่
ยังเป็นระบบการเงินที่ต้องผ่านโครงสร้างของธนาคาร ผ่าน ตัวกลางอืมใช่
มาสร้างระบบ การเงิน คู่ขนานใช่ไหม ครับ ใช่ ค่ะ อา
ทีเนี้ย พี่เข้าใจว่าไอ้ระบบการเงินคู่ขนานเนี่ยก็คือระบบการเงินที่เราอยากจะออกแบบค่ะ
ว่าให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
คนทั่วไปร้านค้าทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายขึ้นไม่ต้องไปผ่านระบบธนาคาร
เพราะว่าระบบการเงินบ้านเราเนี่ยทั้งปริมาณแล้วก็ทั้งเอ่อเวลาที่ใช้ในการโอนเงินหรือทำธุรกรรมเนี่ย

เนื่องจากมันใช้วิธีการกระจายศูนย์แล้วก็ต้องมีการยอมรับจากศูนย์ต่างๆนะครับที่กระจายตัวกันอยู่
เพราะฉะนั้นวิธีการแบบนี้เป็นวิธีการที่ต้องใช้เวลาค่ะ
เข้าใจ ว่าโอเคเรื่องนี้เนี่ยถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไป ค่ะ
มันก็จะ สามารถ ใช้กับธุรกรรมที่ต้องอาศัยจำนวนมากๆ
ที่ต้องใช้ volume สูงๆแล้วก็ใช้เวลาน้อยๆเนี่ยมันก็ไปได้ยาก
เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย มันก็ อยู่ใน อยู่ใน เอ่อ อยู่ในวิธีการที่จะ จูนและหาจุดลงตัวอยู่นะครับ การขายศูนย์ใช่ ค่ะ
วงจรทางการเงินที่เกิดปริมาณมากๆและใช้เวลาน้อยๆต้องการเวลาน้อยๆ
แต่ถึงณวันนี้พี่ก็ยังมีข้อเป็นห่วงอยู่
แต่มัน ก็ไม่ พัฒนาไปมาก เลย ใช่ นานมากใช่
จนเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาที่ฮาร์ดแวร์พัฒนาเร็วมากเลย ค่ะใช
ซึ่งอันเนี้ยมันมันถึงเวลาของมันมันก็จะโตเร็วมาก
แต่อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่มันจะเติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่คิดว่าโอเค ตะกี้เราพูดถึงเศรษฐกิจดิจิทัลใช่ไหมครับ ค่
ให้การกลายเป็นรูปแบบที่ไร้กายภาพได้
ก็สามารถทำได้นะครับไม่ไม่น่ามีข้อเป็นห่วงมากเท่าไหร่ นะครับ ค่ะอืม
ในประเทศไทยก็ ถือว่าเราพัฒนามาถึงระดับหนึ่งแล้ว
แล้วก็ยืนยัน ตัวตนในระดับที่เชื่อถือได้ อืม
พอพิสูจน์ตัวตนและยืนยันตัวตนในระดับที่เชื่อถือได้ค่ะ
แต่อาจ จะไม่ได้รองรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอืม
แต่ก็เป็นส่วนใหญ่แหละเกินครึ่งละ

เราจะ ทำการพิสูจน์ตัวตนเขายังไง อืม

วิธีการปัจจุบันเนี่ยที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ก็คือเราให้เขาไปที่สาขาเพื่อเอาบัตรประชาชนเนี่ย ไปเ ขาเรียกว่า dip chip ใช่ ไหมครับไอ้ dip chip ไปยืนยันก็ไปยืน ยัน ที่ อืมค่ะ
แล้วก็เอารูปจากชิปเนี่ยซึ่งเป็นรูปที่เชื่อถือได้เนี่ย
ก็คือให้เครื่องเนี่ยรู้จักตัวตนของเขาเทียบกับหน้าของเขาจริง อื
หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเอ่อกระทรวงมหาดไทยก็มีแอปของตัวเองที่ชื่อว่า ไทย ไอ ดี ค่ะ
ซึ่งแอป ไทย ไอ ดี ก็เป็นแอปที่ใช้เทคโนโลยีคล้ายๆกันนะครับ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าไทยไอดีดีตรงที่ว่าเขามีรูปถ่ายของคนไทยทุกคนเนี่ย
ที่เป็นรูปถ่ายที่เชื่อถือได้ที่เป็นรูปเดียวกับในบัตรประชาชนเนี่ยครับ
เก็บไว้อยู่ในฐานข้อมูลเขาอยู่แล้ว
โดยมีการพิสูจน์และยืนยันตัวตนในระดับสูงได้เหมือนกัน

มาในขีดความสามารถค่อนข้างสูงนะ
ที่สามารถโอนเงินและได้ทันทีเห็นผล ทันทีอืม
ซึ่งหลายๆประเทศ ใหญ่ๆในทั่วโลกเนี่ยก็
ก็พัฒนาได้ ค่อนข้างเร็วนะ
ในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมา ค่ะ
ก็ยังอยู่ภายใต้โครงสร้างของธนาคาร
ถ้าหากว่าเราจะบอกว่าโอเคแล้วถ้าเกิด ร้านค้า
ให้มีกระเป๋าเงินของร้านค้าตัวเองจะทำได้ไหม
ก็อาจจะต้องผ่านระบบที่เกี่ยวข้องกับธนาคาร
ซึ่งก็อาจจะไม่สะดวกกับร้านค้า มากนัก
ทางด้านการเงินใหม่อีกชุดหนึ่ง ค่ะ
ที่ไม่ อิงกับชุดของธนาคาร ใช่
เนี่ย ซึ่งหลาย ท่านก็ ก็คือเป็นโรคอีกอีกอันหนึ่งไปเลย คู่ขนานกันไป
ก็จะสร้างอีกเป็นโลกคู่ขนานนะคร

โดยไม่ผ่านระบบของธนาคารทำได้ไหม

แต่ ทำได้โดยอาศัยเทคโนโลยีอะไรวิธีการแบบไหน อืม
ผมคิดว่า ก็คงจะต้องศึกษาถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ค่ะ
แล้วก็ข้อจำกัดของเทคโนโลยีที่จะใช้
ถึงจะสามารถตอบโจทย์ได้นะครับ

ค่ะ ถามถึงความจำเป็นดีกว่า
เพราะว่าตอนเนี้ยเข้าใจว่าเรามีหลายระบบมาก
ก็ตอนนี้ใช้ใช้อย่างแพร่หลาย
เดินไปซื้อเอ่อผลไม้ข้างทางอะไรพวกนี้ก็ก็สแกนนะ
เดี๋ยวนี้คุณป้า ยี่สิบ บาทก็ไม่รับแล้ว
แล้วตอนเนี้ยระบบพวกเนี้ยก็ใช้ได้
บางร้านก็มีการก็คือแบบตั้งเป๋าตังถุงเงินตั้งแอปถุงเงินนะคะ
ก็คือให้สแกนแล้วก็เอาเงินเข้าไปนั้นได้เลย
มีร้านจำนวนมากที่อยู่ในระบบภาษีอยู่แล้ว
ผ่านการใช้แพลตฟอร์มพวกนี้ค่ะ
มันจำเป็นไหมที่ตอนนี้เราจำเป็นจะต้องมีระบบ การชำระเงินขึ้นมาอีก
ระบบในมุมมองของพี่สมคิดมองเรื่องนี้ยังไง
คือผมว่า พัฒนาของระบบการเงินที่ผ่านธนาคารของบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าครอบคลุมไปค่อน ข้างกว้างนะครับ ถ้าเป็นระบบการเงิน ค่ะ
เพราะ ว่าที่มีอยู่เนี่ยก็ใช้ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วอืม
แต่ถ้าเราอยากจะพัฒนาเพื่อให้มันเกิดนวัตกรรม
เพื่อให้มันเกิดวิธีการใหม่ๆ ทางด้านการเงิน
เพื่อให้มันมี วิธีการทางด้านการเงินที่อาจจะไม่ผ่านระบบวิธีคิดแบบเดิม
ค่ะ หรือระบบตัวกลางแบบธนาคาร อันนั้นนะผมคิดว่าก็ก็เป็นเรื่องดีเหมือนกัน นะครับอืม
ค่ะ อืม ใช่แปลว่าให้ใครมาเสียบปลั๊กก็ได้ นะครับโดยไม่ต้องผ่านระบบธนาคาร
สามารถที่จะรองรับ volume สูงๆได้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าง อืม

แล้วก็ ทำให้เอ่อสามารถที่จะมีนวัตกรรมให อืม
แต่ว่า คือคือผมคิดว่ามันคือขึ้นอยู่กับบริบท ว่าเราจะทำเรื่องนั้นเนี่ยบริบทมันคืออะไรแล้วทำ แล้วเราหวังผลอย่างไรในอนาคต ค่ะ
ครับ เทคโนโลยีเป็นเป็นแค่เครื่องมือที่ เอง อืม ค่ะค่ะ
คโนโลยีไม่ใช่โจทย์ แต่เทคโนโลยีเป็นวิธีการ แต่ถ้าเราคิดว่าเทคโนโลยีเป็นโจทย์นี่มันทำให้ยากละ ค่ะ
อันเนี้ย ติ๊กถูก ใช่ จ
โดย เฉพาะเรื่องที่เอ่อเกี่ยวข้องกับเอ่องานที่เราไม่ต้องการให้ตัวกลาง มีมีอำนาจในการจัดการ ค่ะ
หรือเราต้องการให้กระจายอำนาจในการจัดการธุรกรรมนั้นๆ อย่างเช่นเราบอกว่า
พี่สมคิดคะจากศักยภาพของเป๋าตังเนี่ยจากข้อมูลต่างๆที่มีอยู่จากที่เราทำมาเนี่ย
คือเป๋าตังเองก็ต้องยอมรับว่ามีการพัฒนามา สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมของเป๋าตังที่ทำให้มันสามารถรองรับคนจำนวนมากๆได้
นี้ก็มีบริการอยู่ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ได้ว่ามีบริการ ด้านภาครัฐอย่างเดียว
ก็มีบริการด้าน อื่นๆด้วย อันนี้ก็เป็นการที่ทำให้เห็นว่า ค่ะ
เป๋าตังก็จะดำเนินการที่จะแทนที่จะเป็นร้านค้าร้านเดียว
ก็จะเป็นห้างสรรพสินคล้ายๆกับห้างสรรพสินค้ามากขึ้น
นะครับก็คือเปิดให้บริการต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในเป๋าตังได้มากขึ้น
ผสมปนเปอยู่ได้
อาจจะมี ข้อมูลที่เป็นสวัสดิการของประชาชน
หรือว่าข้อมูลที่ภาครัฐให้คูปองประชาชนไปทำเรื่องต่างๆ
ระหว่างรัฐกับประชาชนแต่ละคนแต่ละคนได้
เพราะฉะนั้นรัฐจะรับรู้แล้วก็เข้าใจความต้องการว่าประชาชนแต่ละคนเนี่ยต้องการอะไร
ถ้ารัฐจะ support สนับสนุนในเชิงสวัสดิการ
หรือสนับสนุนในเชิงที่จะเอื้อประโยชน์

อันนั้นก็เป็นโลกที่ผมคิดว่า เป๋าตังก็มีส่วนเสริมว่า
รัฐก็ เรื่องของการสร้างห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ขึ้นมาเอง
เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำการพิสูจน์และยืนยันตัวตนอยู่ในเป๋าตังอยู่แล้ว
รัฐเพียงก็ต้องไปโฟกัสในบริการแล้วก็การเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเอ่อเอาไปผนวก
สมมุติว่าในอนาคตรัฐเนี่ยเขาอาจจะตัดสินใจว่า
อาจจะอยากจะใช้เป๋าตังคือเป๋าตังมีพร้อมอยู่ทุกอย่างแล้ว
ที่ที่เป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำให้มันเกิดขึ้น
คือจริงๆถ้าสมมติรัฐบอกว่าอยากจะทำระบบการเงิน
แต่ว่าเป็นเป็นการเน้นเรื่องของนวัตกรรม เป็นการเงิน รูปแบบใหม่ ค่ะ
อันนั้นน่ะผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดี
แล้วก็เอ่อมันจะต้องสร้างอีกระดับหนึ่งก็คือ
อาจจะมีการเงินหลายแบบ อาจจะมีการเงินรูปแบบเก่า

การที่รัฐทำหน้าร้านของตัวเองแล้วมีบริการที่หลากหลาย
ทั้งระบบการเงินและไม่ใช่การเงินเนี่ย
แล้วรัฐก็ไปโฟกัสว่าจะเอื้อประโยชน์ให้ประชาชนอย่างไร
แล้วในอนาคตเนี่ย ระบบหน้าร้านของรัฐเองเนี่ย
ก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องจำกัดว่าจะต้องอยู่ในเป๋าตังอย่างเดียวก็ยังได้นะ
เราก็ออกแบบให้เป็นระบบเปิด
แปลว่าในอนาคตเอ่อโอเคตอนนี้อยู่ในห้าง อื่นที่คนเยอะๆ
แล้วคนสะดวกไปห้างอื่น
เราก็เอาบริการภาครัฐไปอยู่ในห้างอื่นได้เช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่ง อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการเน้นว่า รัฐก็คือไปโฟกัสเรื่องของบริการ
เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน
แต่ว่าบริการตรงนี้ของรัฐ หรือหน้าร้านตรงนี้ของรัฐ
ตอนนี้อยู่ในเป๋าตังอนาคตอยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะ
ถ้าเรากำหนดกฎเกณฑ์หรือว่าทิศทางแบบนี้เนี่ย
ผมคิดเชื่อว่าก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้วย
ว่าประชาชน ก็สามารถเข้าได้
แล้วก็ทางรัฐเองเนี่ยก็ไม่ต้องไปลำบากลำบน
ที่จะสร้างแพลตฟอร์มให้มีคนจำนวนมาก
ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ อืม ก็ อ่า ประหยัดทั้งงบแล้วก็เวลาไปได้เยอะ มัน
นวัตกรรมก็จะได้ไปไวไง ต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะพี่สมคิด ล่าสุด ใช่ครับ ใช่เลยครับ
ค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็มีอัปเดตข่าวมา

แต่ยังไม่ได้มีความชัดเจนในรายละเอียดนะคะ
ซึ่งอยากจะถามพี่สมคิดนิดนึงว่าตรงเนี้ยถ้าจะเอาข้อมูลจากเป๋าตังไป ไปใช้กับ ต่อยอดเพื่อสร้าง Digital Wallet อันใหม่เนี่ย
อันนี้พี่สมคิดมองไงแล้วข้อมูลอะไรที่เขาเนี่ยคิดว่าจะเอาไปใช้แล้วมันจะเป็นประโยชน์สูงสุดได้บ้าง
คือตอนนี้ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ ว่าจะเอาข้อมูลแบบไหนยังไง
แต่เท่าที่มองออกในเชิงของ ประสานกันเนี่ยก็คือเอ่อถ้าสมมติรัฐไม่ได้ตั้งเป็นห้างของตัวเอง
แล้วเป๋ามองว่าเป๋าตังเป็นห้างเนี่ยแปลว่าเป๋าตังก็ทำการพิสูจน์และยืนยันตัวตน
เป๋าตังเหมือนกับเป็นเป็นห้างเป็นหน้าบ้าน แล้วก็ดูว่าโอเค แต่ละคนที่เข้ามาเป็นใคร ค่ะ
เสร็จแล้วพอรู้ว่าเป็นใครแล้วยืนยันชัด รัฐ
รัฐก็จะเชื่อว่า ระบบของเป๋าตังมีการพิสูจน์และยืนยันตัวตนเชื่อถือได้
ก็จะเชื่อว่าคนที่เข้ามาตรงนั้นเป็นใคร
แล้วรัฐก็สามารถให้คนคนนั้นเนี่ยไปใช้บริการใดๆก็ตามที่รัฐจะนำเสนอ
ค่ะ ก็เป็นทั้งสองก็ ค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะเขาจะ ใช้วิธีนี้หรือเปล่า
ก็ต้อง รอ รายละเอียดของ เขา ค่ะ อันนี้ก็เพียงแต่ว่าเ ป็นจินตนาการที่ผมคิดว่าน่า ใช่ต้องรอรายละเอียดแต่
แต่คิดว่าถ้าเป็นรูปแบบนี้น่าจะเกิดประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายครับ
อืมโอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่สมคิดมากเลยนะคะ ที่มาอัปเดตกับเราในในหลายอย่าง
ก็วันนี้จริงๆวัตถุประสงค์จริงๆเราอยากจะให้ความรู้ในอีกหลายๆมิติกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังของเรา
ที่หลังๆเนี่ยเราอาจจะได้ยินภาษาต่างๆนานาแหละตั้งแต่มีเงินดิจิทัลเข้า
จริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มันมันเป็นยังไง
แล้วก็ สิ่งที่มีอยู่มันใช้อะไรได้บ้างนะ
เพื่อให้เรามองกันได้ในอีกหลายๆมุมวันนี้ก็
ขอบคุณพี่สมคิดมากเลยนะคะที่มาอัปเดตเรา

ค่ะ ครับ ขอบคุณมากครับ